วันนี้นะคะทางครอบครัวของน้องฟอสน้องสปายก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับทั้งคู่นะคะเพราะว่าครบรอบหนึ่งเดือนหลังจากถูกยิงที่เขาชีจันทร์ที่จังหวัดชลบุรีนะคะแล้วนักข่าวของเราคุณระวีการแก้ววิจิตรอะค่ะก็ยังอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะ คุณระวีการเนี่ยไปคุยกับครอบครัวของน้องฟอสครอบครัวของน้องสปายคือตามเรื่องนี้ทครับุกวัน ต่อเนื่องเลยอืม
นี้ก็ยังอยู่ในพื้นที่ก็เลยไปคุยกับอาจารย์ของน้องฟอสแล้วก็คนใกล้ชิดของน้องสปายคืออยากรู้ว่าจริงแล้วน้องฟอสกับน้องสปาย

ไปคุยกับคนสนิทของน้องสปาย
ที่เคยส่งน้องสปายเข้าประกวดนางงาม
ของอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาลสินนะคะ
ก็บอกกับคุณระวีการบอกว่า
มีโอกาสส่งสปายเข้าประกวดครั้งล่าสุด

ปกติแล้วสปายก็เป็นผู้หญิงที่มีนิสัยห้าวๆจริงๆแหละก็เป็นเด็กที่อัธยาศัยดีอะค่ะ
แล้วก็คุยกับอาจารย์ออฟซึ่งเป็นอาจารย์ของน้องฟอสนะคะ
อาจารย์อ๊อฟก็บอกว่าฟอสเนี่ยเข้ามารวมกับกลุ่มเพื่อนๆเพราะว่าฟอสชอบรำ
ชอบเต้นชอบทำกิจกรรม
งานบุญบ้างไฟของจังหวัดงานโรงเรียนงานอำเภอฟอสก็ร่วมกิจกรรมตลอด

ครั้งสุดท้ายที่เจอฟอสก็คือต้นปีที่ผ่านมา
คุยกับฟอสตอนนั้นก็คือฟอสทำงานที่ภูเก็ตแล้ว
ฟอสก็ยังมีท่าทางตุ้งติ้งเหมือนเดิมค่ะอาจารย์บอก

ส่วนความเป็นไปได้ที่ฟอสกับสปายจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งจะเป็นแฟนกันเนี่ย
คนสนิทของทั้งคู่เขาจะตอบว่ายังไงลองฟังดูนะคะ
แกเป็นกะเทยน้อยที่ตัวเล็กและน่ารักอย่างนี้
อ่าเป็นจ้ำม่ำหน่อยอย่างเงี้ยนิสัยใจคอก็เป็นคนตรงไปตรงมา
เป็นคนร่าเริงไม่ค่อยจะเป็นคนที่จะไปโกหกมดเท็จกับใคร
ไม่ใช่พี่จะเป็นคนที่จะชอบไปหาเรื่องกับใครเห็นผู้ชายเขาก็แซวแซวเนอะ
สมัยก่อนผู้ชายก็แซวหลังมาเห็นแซวกระเทยหัวโปก
คนนั้นคนนี้คือพอร์ตจะเปลี่ยนไปชอบสปาย

แต่ถามว่าอาจารย์ไม่เคยไม่เคยเห็นเขาบอกว่าชอบว่าอะไรกันนะ
ก็มาบ้านก็คือก็มาเรียกกระดังงา
แม่อย่างนี้ใช่ไหมไปกินโน่นกินนี่

ก็ไม่เคยเห็นว่าแฟนเขาไม่เคยเรียกกันว่าแฟน
เขาไม่เคยเรียกไม่เคย
อย่างฟอร์สก็ไม่เคยว่าสปายเป็นแฟน
สปายก็ไม่ได้เรียกฟอสว่าเป็นแฟน
ส่วนสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรเขาเราไม่รู้กับเขา

แต่ความสัมพันธ์เขาก็คือเพื่อน

เสียอ้วนเองที่เขาสู้คดีเนี่ยค่ะเขาก็ยังยืนยันว่ามันเหมือนแบบ
คนนี้แอบคบกันนะอะไรอย่างนี้ค่ะอาจารย์มองยังไง
คบกันอาจารย์ให้มุมมองว่าสมมุติว่า
ถ้าเขาเด็กสองคนนี้เข้าคบกันก่อน
คบกันก่อนจะไปเจอเสียอ้วน
นั่นหมายความว่าเสียอ้วนเป็นมือที่สามแล้วนะครับ
เสียอ้วนจะไม่มีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งอะไรเลย
ถ้าสมมุติว่าเขาคบกันจริงนะเสียอ้วนเป็นมือที่สามแล้วนะครับ
ราคานี้ที่เขาก็เฉยเนี่ยเขายังไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้อะ
น้องอะเห็นน้องเป็นคนสวยคนน่ารักหน้าตาดี รู้จักกับเขาคือเขามาแต่งตัว
แต่งแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวที่ที่ร้านนะคะ
เห็นแกเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่สนิทที่เขาจะไม่เป็นนางงาม
คือตอนนั้นเขายังไม่จะไม่เต็มสาวอย่างนี้
แกก็จะออกห้าวหน่อยหนึ่งค่ะ
ใช่โตมาแกก็คือแกน่ารัก
คือการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเขาก็เป็นคนที่น่ารัก
เขาก็เริ่มที่จะไม่ห้าวแล้วตอนที่เขาไปทำงานเขาก็ไม่เคยเล่าให้ฟัง
ว่ามีเสียมาติดหรืออะไรอย่างนี้
แต่ว่าถ้าจะมีติดหรือไม่ติดเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกว่าน้องเขาเป็นคนหน้าตาดี
ก็ต้องเป็นที่จับตาหรือว่าเป็นคนเป็นที่จับตาหรือเป็นที่ชื่นชอบของเพศตรงข้ามอยู่แล้ว
อาจารย์อ๊อฟนะคะก็พูดถึงน้องฟอสเพิ่มเติมนะคะ
อาจารย์บอกว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องของการบันดาลโทษะนะคะ
คือถ้าเสียอ้วนไปเจรจากับน้องสปายก่อนจริงก่อนที่จะยิง
มันน่าจะจบลงด้วยดีไม่น่าจะจบลงด้วยการยิงกัน
แล้วก็ที่บอกว่าเสียอ้วนจ้างให้ผู้ชายมาตีสนิทฟอส
มาลองใจฟอสว่าฟอสชอบผู้ชายจริงหรือเปล่าเนี่ย
อาจารย์ออฟบอกว่าเป็นการลองใจที่ผิดวิธีค่ะ อ๋อเลยฮะ แต่กระเชยจะชอบคนที่เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น ตัวฟอสนี่จริงๆเขาเคยชอบเพื่อนผู้ชายสมัยเรียนชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้เห็นโพ้นเห็นเบอร์มือลอยพร่ำเพ้ออยู่แต่คราวนี้ก็
เอาไปเอามาหลังนี่ชอบแซวกระเทยหัวโปกด้วยกันเอง
ก็เป็นไปได้เขาอาจจะชอบก็ อ้อนแอ้นเหมือนกันอะไรประมาณนี้เนี่ยอืมก็อาจจะไม่ชอบผู้ชายคุณเอามาทดสอบผิดหลักผิดจุดไปหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ถ้าผู้ชายแมนมาตรงไม่ชอบล่ะ
ถามว่าทางเรานี่เสียคน

แต่เสียอ้วนเสียตังค์เสียเงิน
ถ้าสมมติว่าเสียอ้วนรอดคดีจากโทษประหาร
มาเป็นโทษจำคุกเสียอ้วนก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาได้
ใช่ไหมเสียอ้วนยังสร้างอะไรให้กับสังคมได้เยอะ
แต่ทางของอาจารย์เองของชาวบ้านเราเนี่ยอำเภอเราเนี่ย
ได้เสียน้องทั้งสองคนไปแล้วนี่
ที่เขาไม่มีโอกาสที่จะมาสู้คดีไม่มีโอกาสที่มาเจาะตอบสังคมเนี่ย
เนี่ยเขายังทำอะไรได้เยอะเลยนะครับถ้าเขาไม่ตาย
อย่างสปายมุมมองของสปายเป็นนางงาม
จะไปอาจจะเป็นตัวแทนของอำเภอเราไปประกวดมิดแกรนอย่างนี้
ที่จังหวัดก็ได้ว่าเขาเป็นคนสวย

ว่าอาจารย์กับกระดังงาก็เป็นกรรมการ
ของนางงามด้วยของกะเทยด้วยประกวดกะเทยอย่างนี้
เราอาจจะคาดไปอย่างนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปอย่างนั้น
ก็เสียใจเสียความรู้สึกว่าถ้าคนเรามันจะคุยกันดีๆมันไม่จำเป็นต้องไปซื้อปืนหรอกใช่ไหมอันนี้มีการการวางแผนได้
มีการวางแผนไปซื้อปืนนู่นนั่นนี่ก่อนก็ไต่ตรองไว้นั่น ก็ไต่ตรองไว้ก่อนแล้วแต่ถามว่าเรื่องเงินเรื่องทองอาจารย์ไม่รู้หรอกเรื่องของคุณ
แต่ถามว่าประเด็นที่ว่าคุณไปซื้อปืนถ้าคุณไม่คิดจะฆ่าคนคุณไม่ซื้อแน่นอนปืน
ในภาษานักเลงนะครับปืนมีไว้ยิงไม่ใช่มีไว้ขู่ นะคะ
ใช่เสียอ้วนเนี่ยถ้ารอดจากโทษประหารชีวิตออกมาเนี่ย
ถ้าทำดีก็ดีไปนะทำดีกลับตัวเป็นคนดีก็ดีไป
แต่ถ้ายังคิดไม่ดีทำไม่ดีอีกเนี่ย

ขณะที่แม่ของน้องฟอสนะครับ
แม่ของน้องฟอสก็ยังไม่เชื่อว่า
ที่มีข้อมูลบอกว่ามีการเจรจากันตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วเสียอ้วนก็บันดาลโทษะว่าเนี่ย

เชื่อตามที่มีคนบอกว่ามีคนเล่าให้ฟังมีคนสนิทของเสียอ้วนบอกให้ฟัง
แล้วทุกวันนี้แม่ของน้องฟอสก็ได้แต่ไปทำบุญที่วัดนะครับ
แล้วเวลาไปทำบุญก็มักเจอกับแม่ของน้องสปายเจอกันเกือบทุกวัน
ยังพูดคุยถามถ่ายถามสารทุกข์สุขดิบกันอยู่ตลอดนะครับ
อย่างเช่นเมื่อเช้าคุณแม่บอกว่าก็ไปเจอกับคุณยายของน้องสปายที่วัด

เนื่องจากวันนี้ครบหนึ่งเดือนเต็มกับการเสียชีวิตของน้องฟอสและน้องสปาย
ทั้งสองคนถูกเสียอ้วนและพวกยิงเสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ถ้าแม่มองนะถ้าเสียอ้วนเขามาคุยใช่ไหม
ถ้ามาคุยกับน้องสปายสองคนก็ต้องได้คุยกัน
แล้วก็มีคำพูดคำอะไรกัน
แต่เนี่ยได้คุยเหรอน้องมันเดินหันหลังซะด้วย
จนจะขึ้นรถแล้วก็เรียกว่าคนจะคุยกันเหรอ
ถ้ามุมมองของแม่นะคิดแบบว่าไม่ได้คุยหรอก
ถ้าอย่างน้อยถ้าเด็กมันได้คุยด้วยมันก็คงจะร้องขอชีวิตนะ
แต่เนี่ยไม่ว่าไม่ได้พูดอะไรเลย
ก็คุยกันเวลาไปวัด ไม่ได้โทรหรืออะไร
พอไปเจอกันที่วัดก็คุยกันถามกันเรื่องเออธรรมดา
คิดถึงลูกก็ปรับทุกข์กันทั้งสองคน
ก็ไม่ค่อยได้เจอพ่อเขานะเจอแต่แม่กับยาย
ก็คุยกันพอเจอกันก็เห็นก็ร้องไห้
ก็คิดถึงน้องทั้งสองคนเนอะเพราะเป็นเด็กดี
ในหมู่บ้านเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าเขาเป็นยังไง
แม่ของน้องฟอสบอกว่า ทุกวันนี้นะฮะก็ยังมีความรู้สึกเหมือนกับว่าลูกมาอยู่ด้วยนะ
แล้วก็ตั้งแต่วันที่ไปดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่เขาชีจันทร์
ก็ไม่มีความรู้สึกว่าฟอสมาหาอีก
คงเป็นเพราะส่วนบุญส่วนกุศลที่แม่กับครอบครัวทำบุญไปให้ทุกวัน
ส่วนลางสังหรณ์ของทางสปายนะครับ
เราได้ข้อมูลจากน้องอ้ำเพื่อนสนิทของทั้งสองคน

น้องอ้ำที่นายสายันหนึ่งในคนร้ายมาตีสนิท
อ้ำบอกว่าสปายเนี่ยไปหาเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มคนหนึ่งนะ
แต่ว่าเขาไม่ขอเปิดเผยว่าเป็นใครนะครับ
แต่ว่าเขาเล่าให้ฟังว่าฝันเห็นสปายไปหาสปายใส่ชุดสีดำ
แล้วเพื่อนก็ถามว่าสปายจะไปไหน
แต่สปายไม่พูดอะไรก่อนกำลังจะเดินไปที่ไหนสักที่หนึ่ง
เพื่อนคนที่สปายมาเข้าฝันก็เดินตามสปายไปนะ
แล้วบังเอิญมีคนมาปลุกแล้วก็ตื่นขึ้นมาซะก่อน

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าไม่มีคนมาปลุกเนี่ย

เพราะเหมือนกับสปายพาเดินไปเรื่อยเลย
ก็เป็นความเคลื่อนไหวต่างแล้วครับ
ที่เราก็ลองสืบสอบมาให้ดูว่า
ตกลงแล้วข้อมูลของแต่ละฝ่ายเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่